ไปดูต่อคู่นี้กันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับพี่โดมแล้วก็น้องเมทัล
คู่นี้เนี่ยแต่งงานกันแล้วก็จริงแต่ว่าความหวานในแต่ละวัน
ไม่ลดน้อยถอยลงไปเลยคุณอิจฉาโซฟาไหม
ยังไม่หนวดเหรอ นี่ล่าสุดเขาไปเที่ยวทะเลที่หัวหิน
การเขียนแคปชั่นเอาไว้แบบนี้บอกว่าอากาศดี
บรรยากาศก็ดีทุกอย่างดีหมดเลย

ท้องฟ้าทะเลสายลมและสองเรา
โสดเห็นข่าวนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ

อกจากความหวานเยิ้มหยดย้อยกันแล้วคุณจ๋า
น้องเมทัลเนี่ยเขาใส่ชุดบิกินี่ด้วย
เสียดายนิดนึงแหมน่าจะถอดเสื้อคลุม
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าพี่โดมสั่งห้ามไว้หรือเปล่า
ไม่ใช่ลมมันแรงลมมันแรงอากาศหนาว
ส่องไปส่องมาในคอมเมนต์แฟนคลับ

เขาหลงไหลใจละลายไปกับลูกนี้ของพี่โดม
มีหนวดมีเคราวหน่อยเห็นแล้วมันแบบว่ากล้าวหัวใจ

เขาบอกว่าอยากให้คู่นี้ถ้าจะหวานกันขนาดนี้ได้เวลาแล้วนะ

อะไรอย่างนี้เออ น่ารักแล้วแต่
ต้องมีกลับมาบ้างแล้วแหละกลับมาฝากพี่แจ๊กกะลีนบ้างแล้วแหละนะ
ฝากอะไรอะ อ๋อเหรอได้ได้ได้ รับขวัญหลาน